มาดูเรื่องของหนุ่มโรคจิตนะครับ
มาขโมยกางเกงในในหอพัก

เอาไปสำเร็จความไคร้ก็อยู่ในบริเวณหอพักนั่นแหละ
ไปตรงซอกหลืบไปตรงที่หลบมุมนะฮะ
ไปช่วยตัวเองเอากางเกงในไปดมไปอะไรบ้างนะฮะ
แล้วเสร็จแล้วก็เอากางเกงในมาแขวนคืนเขา
แต่ไม่พ้นภาพจากกล้องวงขออภัยภาพจากคลิปมือถือที่นักศึกษาเขาถ่ายไว้ได้

ขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังแอบเข้าไปด้านหลังของหอพักนักศึกษา
ก่อนที่จะล้วงมือผ่านช่องกำแพง
เข้าไปหยิบเอากางเกงในของนักศึกษาหญิงที่ตากอยู่
ราวตากผ้าหอพักฝั่งตรงข้าม
แล้วเอาไปช่วยตัวเองบริเวณซอกหลืบของหอพัก
จนสำเร็จความไคร้อยู่ข้างแท้งน้ำเนี่ยนะฮะ

ก็นำกางเกงในของหญิงสาวไปแขวนคืนไว้ที่เดิม
แล้วก็เดินออกจากหอพักขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ทำทีทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งคลิปถูกบันทึกโดยนักศึกษาภายในหอพักแห่งนี้
ซึ่งหอพักอยู่ด้านหลังวิทยาลัยหน้าตสินนครราชศรีมา
ตำบลโคกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เห็นท่าทางเห็นใบหน้าของหนุ่มโรคจิตรายนี้อย่างชัดเจนนะครับ
โดยนักศึกษาซึ่งเป็นเจ้าของคลิปเล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับ
เวลานี้โอ้โหกลางวันแสกเลยคุณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
กับเพื่อนรวมสามคนพักอยู่ชั้นสองของหอพัก
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์วิ่งมาจอดหน้าหอพัก
เธอก็ออกมาดูแล้วก็พบว่ามีชายวัยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีคนนี้
แต่งตัวก็ดีนะคุณเดินมาด้านหลังของหอพัก
ทำท่าด้อมมองหันซ้ายแลขวา
กับเพื่อนรู้สึกไม่ไว้วางใจผู้ชายคนนี้
เพราะจำได้เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาทำอนาจารย์ที่นี่หลายครั้งแล้ว
แต่มันไม่มีหลักฐานทีนี้ก็ต้องคว้ามือถือ
มาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ เคยเห็นหลายครั้งเขาจะมาหลบอยู่ตรงหลังแทงน้ำอะค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบ
พากันมาดูหลังห้องอะค่ะแล้วทีนี้เห็นเขาแบบยืนตรงหลังแทงน้ำแล้วก็ไปล้วงเอากางเกงในอีกห่อหนึ่งมาค่ะแล้วก็ไปหลบอยู่ข้างมุมค่ะแล้วเขาก็ช่วยตัวเองค่ะพอเขาช่วยเสร็จเขาก็เอากลับไปคืนไว้ที่เดิมค่ะแล้วเขาก็ค่อยๆเลาะออกทางด้านหน้าหอค่ะแล้วก็ขับรถออกไปค่ะเขาจะแต่งตัวดูดีอะค่ะรูปร่างแบบสูงสันทัดหน่อยอะค่ะเขาจะเป็นอายุประมาณกลางๆคนนะคะ
จะแต่งตัวดูดีมาตลอดค่ะแต่ว่าจะขับเป็นรถเวฟ

ๆอะค่ะกลัวค่ะเพราะว่าเจอหลายครั้งแล้วอะค่ะ
พอรอบนี้เก็บหลักฐานได้ก็แบบรีบแจ้งหอที่อยู่ด้านข้างแล้วก็ทุกคนหมดเลยค่ะ
แต่ว่าเอามาช่วยตัวเองในหอพักของเธอ
ตอนนี้เจ้าของหอพักต่างซึ่งส่วนใหญ่ก็ปลูกติดกันนะฮะ
แล้วก็รองรับการพักของนักศึกษา
เขาก็เตรียมการเฝ้าระวังติดกล้องวงจรปิดต่าง
แล้วก็บอกว่าโอ้โหสร้างหอพักกันมาหลายปีแล้ว
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ยังไม่เคยจับได้เลย
ทีนี้จับได้แล้วนะครับก็เอาหลักฐานไปให้ตำรวจ
และขอให้ตำรวจเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตราให้ด้วยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้คือหอพักมันมีสองประตูไงคุณ
ประตูทางเข้าหอมีสองประตูก็เปิดทั้งสองประตูเข้าออกได้ตอนกลางวัน

แต่ทีนี้ก็ต้องหามาตรการใหม่แล้วทำยังไงกับสองประตูนี้ดี
เพราะผู้ชายคนนี้มันเข้ามาได้ใช่ไหม
ดูแบบนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ที่หอพักโดยเฉพาะผู้หญิง
ก็หวั่นก็กลัวเหมือนกันนะคะน่าจะเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นด้วย
กลัวว่าครั้งต่อไปไม่ใช่แค่มาขโมยไงไม่ใช่แค่เอากางเกงในไปสูดดมช่วยตัวเอง
แต่กลัวจะก่อเหตุข่มขืนนะฮะ ค่ะ